ไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คือมีคนร้ายลักษณะเนี่ยขาไม่ค่อยปกตินะคะ
เข้าไปขโมยเครื่องตัดย่า
เครื่องนี้เครื่องที่สามแล้วนะคะที่เข้าไปขโมยในบ้านพักของนายทหารค่ายศรีพัชรินด้วย

ที่เราชี้ลูกศรสีแดงเอาไว้ให้นะคะ
เป็นภาพวงจรปิดจากการเผยแพร่ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่า มิสเตอร์โกโบริ เรียลโฟลว์
เห็นภาพผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีเนี่ยค่ะ
เสื้อเชิดแขนสั้นสีน้ำตาลกางเกงยีน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณบ้านพักนายทหาร
ค่ายศรีพัชรินมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม ที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ลงจากรถเนี่ยค่ะเดินลักษณะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ
ลงมาในบ้านพักมุ่งไปหยิบเครื่องตัดย่าที่วางเก็บไว้หลังบ้าน
แล้วก็พาดบ่าขึ้นรถแล้วก็ขี่ออกไป
ไม่สนใจสายตาของประชาชนที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเลยนะคะ
เจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยเขียนข้อความให้ชาวเน็ตแจ้งเบาะแสคนร้าย
มาขโมยของด้วยโดยระบุบอกว่า
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
มีคนร้ายชายมาขโมยเครื่องตัดย่าของพันตรีเรืองศิลป
คเชนชาติณบ้านพักนายทหารค่ายศรีพัชริน
เครื่องนี้ที่ขโมยไปเป็นเครื่องตัดย่าเครื่องที่สามแล้ว
คาดว่าน่าจะมาจากหลังค่ายแถวบ้านโนนชัย

อยากให้พี่น้องทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้หน่อยค่ะ
โดยขอให้ประชาชนที่ทราบเบาะแสเนี่ยนะคะ
แจ้งข้อมูลมาที่หมายเลขโทรศัพท์
พันตรีเรืองศิลป์คเชนชาติเจ้าของบ้านเนี่ยแหละค่ะ